วันก่อนที่เรามีข่าวโอมประหลัดขิกคลุกคลิกคลุกคลิกไป มีคุณผู้ชมชอบนะฮะวันนี้เรามีมาให้ดูใหม่สุดแปลกปุ้ยชอบยิ้มใหญ่ ดอมอ่านดิ สุดแปลกร่างทรงยมทูตโชว์อิทธิฤทธิ์เข้มขลัง เออ เอาโอมประหลัดขิกดีไหมปุ้ยชอบประหลัดขิกคลุกคลิกคลุกคลิกเนี่ยไปดูเลยร่างทรงยม

คุณท้าวศรีสุวรรณพิรมพักดีนะฮะเอามาโพสต์เอาไว้เป็นคลิปของผู้ชายสามคน
คนแรกแต่งตัวนุ่งสโรงสีแดงครับมีลูกประคำลูกใหญ่เลยนะคล้องคออยู่แล้วก็สวมโขน
มีหน้าตาคล้ายกับยักษ์มือทั้งสองข้างถืออะไรบางอย่างเอาไว้คล้ายกับดาบ
ส่วนผู้ชายอีกสองคนที่อยู่ด้านล่าง
เขาถือลูกมะพร้าวเหรอหรืออะไร อ๋อ กะโหลก เรานี่นะฮะแต่งตัวคล้ายกันแขวนหัวกะโหลกแล้วก็มีลูกประคำยักษ์เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าไม่ได้สวมโขน ในมือก็ถือกระโหลกเอาไว้นะฮะ
ในคลิปผู้ชายที่ยืนเนี่ย จะบอกว่าตัวเองเป็นพญายมราช
มีบริวารสองคนจะมาเตือนมนุษย์
เป็นไรพี่เบิร์ต นะครับหัวเราะเหมือนเขา
ให้ทุกคนทำความดีอย่าทำความชั่วอย่ากินบ้านกินเมือง
นี่บอกใครไม่รู้นะครับไม่อย่างนั้นอาจจะเจอบริวารของยมทูต
ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ

ร่างทรงที่ปรากฏนั้นเป็นร่างทรงจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาในโลกออนไลน์นะครับ